ที่ปฐุมธานีครับผู้หญิงคนนี้เมามาแหละ
เมามาแล้วขับรถกระบะจะกลับบ้านปรากฏว่าพอถึงสามแยก
คือตัวเองช้ามั้งนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าคนดื่มเหล้าเนี่ย
ปฏิกิริยาจะช้าลงหมุนพวงมาลัยไม่ทันเป็นแบบนี้ครับ
กำลังสาวเส้นขนมจีนกันอยู่เลยไม่ได้ขายซะแล้ว
ชนโครมฮะนี่คือร้านขนมจีนแห่งหนึ่งในพื้นที่
ตะบนบางคูวัดอำเภอเมืองปฐุมธานีครับ
รถกระบะคันนี้พุ่งเข้าไปเต็มเต็มเลยครับกำแพงร้านพังยับเข้าของพังเสียหาย
ตอนเกิดเหตุนะครับในร้านนั่งกันอยู่ห้าคน
ผู้ใหญ่สี่เด็กเล็กหนึ่งเห็นไหมจังหวะหนึ่งมีผู้ชายนะครับ
วิ่งไปอุ้มเด็กขึ้นจากรถเข็นน่ะ เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวโทรไปคุยกับคุณนุ่น
คุณนุ่นเป็นเจ้าของร้านนะครับเล่าบอกว่าที่ร้านเนี่ยขายตั้งแต่เช้าถึงบ่าย
พอเย็นอะเย็นก็ยังไปขายแต่จะไปขายที่ตลาดกัน
ในช่วงเกิดเหตุที่เห็นสาวเส้นกันอยู่น่ะกำลังเตรียมของ
จู่รถคันนี้พุ่งเข้ามาอย่างแรงครับชนกำแพงติดกำแพง
แล้วก็ติดข้าวของก็ทำให้ทั้งห้าคนนั้น โอ้โห รอด โอ้ ค่ะ
คือตอนนี้นะเจ้าของร้านประเมินบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นแสน
เป็นแสนต้องมีงานนี้นะครับคุณนุ่นบอกว่าคนขับรถเป็นผู้หญิงนะ
ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยไปดื่มเหล้ากับพี่สาวมา
เมาได้ที่มาละมา ถึงจุด เกิดเหตุนะครับเป็นสามแยกหักเลี้ยวไม่ทัน นี่ ค่ะ
พุ่งชนร้านไปเต็มๆครับแต่ทุกอย่างจบลงได้ดียังไงครับ
คือไม่มีการแจ้งความเพราะว่าผู้ก่อเหตุบอกเดี๋ยวจะให้ประกันชดใช้
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ขณะนี้อยู่ระหว่างประเมินมูลค่าความเสียหาย
ซึ่งมีอยู่สองส่วนคือความเสียหายของตัวร้านที่ถูกชน
ข้าวของเครื่องใช้ต่างส่วนอีกอย่างก็ค่าชดเชยใช่ไหม
คือคุณนุ่นไม่สามารถเปิดร้านได้ในช่วงนี้มันต้องมีค่าชดเชยไงฮะ
เดี๋ยวคุณนุ่นลองดูดีๆนะ ถ้าเมาแล้วขับเนี่ยประกันเขาจะจ่ายหรือเปล่า
วันนี้ลองคุยกันให้ดีนะคุยกันให้ดี
ความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้วก็นี่ยังไม่นับรวมเวลาที่ต้องเสียไปด้วย นะคะ อ่า